ความรักเขาจะไปเม้นแรงเหลือเกินสำหรับจันจินะคะคุณจันจิรา
คนนี้บอกเลยว่าเป็นแฟนของมาริโอนะคะ

ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยโอ้ก็เจอกระแสดราม่าก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบ
ส่วนมากจะเจอแบบไม่ปลื้มความสัมพันธ์ของพวกเธอเท่าไหร่นะคะ
ก็นี่ถึงขั้นตั้งเพจแอนตี้รัวไปเลย

ว่าตอนนี้ก็เข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะ
ถึงว่าที่ผ่านมาจะเจอกระแสโจมตีหนักมาก
ถึงขั้นเธอเสียน้ำตามาแล้วนะคะ
แต่ว่าทุกวันนี้ก็เข้าใจแล้วก็พยายามปล่อยวางเธอว่างั้นค่ะ

มันทำให้มุมมองจิเหมือนเปลี่ยนไปแบบ
จากเมื่อก่อนที่เรามองแบบทำไมเขาถึงว่าเรา

เราเข้าใจทำไมเขาถึงว่าเราอะไรอย่างนี้

เราก็เข้าใจแหละเพราะว่าภาพลักษณ์เราอาจจะดูแบบว่าหญิงอะไรอย่างนี้

แล้วเหมือนพี่เขาก็ยืนคู่กับนางเอกอะไรอย่างนี้
จิ้นกันไปจิ้นกันมาแล้วตัวเราก็แบบ

เราก็เลยเข้าใจมันเป็นสัจธรรมของมนุษย์อยู่แล้ว

ไม่พี่เขาหน้าเด็กไหมล่ะเราก็ตามวัย
พี่เขาหน้าเด็กไหมล่ะเราก็ตามวัย

เออไปโทษพี่เขาไม่ให้โทษจันจิ
ก็ร้องไห้แค่ร้องไห้แบบว่าเราก็ปรึกษาเพื่อนมากกว่า
คือทำใจให้สบายคือจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้
ไม่ได้เอาไปยุ่งกับพี่เขาก็ต้องทราบ
เพราะว่ามันก็เห็นนะเนอะมันอยู่ทางโซเชียลอะ

ทำแล้วก็เออทำหลายอันเลยนึกว่าเพจแฟนคลับ เออนะคะ
ดูเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคุณผู้ชม
ถ้าเข้าใจถ้าเปลี่ยนเขาไม่ได้ก็เปลี่ยนที่เราเองแล้วกันนะ
ก็มีวิธีในการแก้ปัญหาของแต่ละคนไป
แต่สังเกตได้ในโซชงโซเชียลนะคะ
สาวเจนจิลากับหนุ่มมาริโอเนี่ยก็ไม่ได้หวานเวอร์ออกสื่อ
เพราะเหมือนรู้อยู่แล้วเนาะว่าตัวเองมาเป็นเป้าอะไร
แค่นี้ยังโดนขนาดนี้ถ้าหวานไปกว่านี้น่าจะโดนหนักกว่านี้ นะคะแต่ดู
ค่ะตอบคำถามก็สตรองขึ้นมากทีเดียวละจ้า
ไปทำมานิดนึงแก้นิดนึงอะค่ะ
เพราะว่ามันตกหมายถึงตาที่เราไปทำมาที่เกาหลี
เทคนิคเขาธรรมชาติมากแล้วมันไม่ได้เข้ากับสรีระคนไทยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

มันไม่ได้เสพติดจันจิแค่พูดตรงมากกว่า

ตั้งแต่เด็กจนโตหน้าจริงไม่เคยเหมือนเดิมเลยถ้าพูดจริงแล้ว

ทำศัลยกรรมอะไรอย่างนี้
เราคือทำเพราะอยากแก้ไขในจุดที่บกพร่อง
พี่เขาไม่เข้าใจ จริง
จินจิตศึกษาเยอะแล้วเขาไม่มีทางเข้าใจอยู่แล้วไงหน้าเขาดีอยู่แล้ว
คุณนะคะในการทำศัลยกรรมครั้งนี้ก็คือเป็นการแก้ข้อบกพร่องบนใบหน้าของตัวเอง
มีความมั่นใจมากขึ้นอยู่ในวงการบันเทิงทำไปเถอะ

ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าฟังจากการตอบคำถามเนี่ยก็พอดูได้นะ
ว่าสาวจันจิเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ดีนะคุณแล้วก็เป็นผู้หญิงคิดบวก
เพราะฉะนั้นเปิดใจให้เธอหน่อยแล้วกันนะคะ
เป็นกำลังใจกับความรักครั้งนี้ของเธอด้วย
มากไปหน่อยแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกัน
จริงวงการบันเทิงบ้านเราก็มีหลายคู่อยู่เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าสาวหรือว่าหนุ่มเห็นแล้วรู้สึกแบบไม่ถูกอกถูกใจไม่ถูกจริตเลยนะคะ

เรื่องความรักเขาก็อยู่ด้วยกันสองคนคุยกันสองคน ใช่ค่ะ